คลิปนี้มาถ่ายมาเพราะอยากจะอาบน้ำกลางถนน
ไม่ใช่ ถ่ายมาเพราะอยากจะประชดหน่วยงาน
เขาบอกว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนร้อยล้านนะฮะสร้างมาได้สองปี
แต่สุดท้ายมันเป็นอ่างจากุชี่แบบนี้ไปดูคลิปกันนะครับ
วันนี้เราจะมารีวิวการอาบน้ำบนถนนกัน
เรามาดูกันว่าสระน้ำจากุชชี่บนถนนนะจะกว้างใหญ่ขนาดไหน
ตามมาถนนมีบ่อจากุชี่ ลง

แล้วกลับบ้านเลย

นี่ค่ะ ต้องพยายามหลบหลุม
เป็นยังไงล่ะคุณโอ้โหลงไปได้เกือบทั้งตัวเลย

เขาบอกว่าถ้านอนก็เกือบจะมิดตัวเลย
ถูกต้องเขาบอกว่าเป็นการอาบน้ำ
ปกติเราเห็นอาบน้ำแบบถ้ำกลางแสงจันทร์
อันนี้คือท่ามกลางแสงไฟไฟถนนเนี่ยแหละค่ะ
ไฟสว่างแต่ทางไม่ดี
โอ้โหเนี่ยฮะถ้านอนอาบก็ได้นะฮะ
อย่างกับอ่างจากุชชี่นะฮะแล้วก็น้ำเนี่ยคุณ

ขุ่นมากเลยนะครับเพราะเป็นโครนทั้งนั้นเลย
คลิปนี้ความยาวสักหกนาทีนะครับ
จากอาบน้ำบนหลุมจากกุชี่แล้วนะฮะ

เธอแต่งชุดราตรีขาวสวยงาม
มานั่งขายลูกชิ้นปิ้งบนถนนด้วย
คือถามว่าทำไมต้องแต่งชุดแบบนี้

ต้องใส่ชุดให้เข้ากับถนนซะหน่อยต้องเป็นราตียา
โอ้โหต้องเป็นเกียรติเป็นสีให้กับถนนเออ
ก็เลยต้องมาแบบนี้เรียกลูกค้าแบบนี้นะฮะ
ทีนี้ครับพอเป็นคลิปดังในโลกโซเชียล
ในโซเชียลก็ถามหาโอ้อยากรู้พิกัดจริงเลยนะฮะ
และทีมข่าวของเราก็ไม่รอช้าลงไปตามพิกัดนั้นนะครับ
แล้วก็ติดต่อคนในคลิปเนี่ยคุณเป็นผู้ชายนะ
นี่คือคนนี้นะฮะคุณน้องคนนี้
คุณน้องปวรปรันนะฮะปวรปรันสุขสุศาสตร์นะฮะอายุสามสิบปีนะครับ

เป็นถนนสายสามศูนย์หนึ่งหนึ่งทางหลวงชนบท
เส้นบ้านพาดเสนาที่อำเภอบางไซจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
โดยน้องเขาบอกว่าที่ทำลงไปตามที่เห็นในคลิปนั้น
เพราะมันทนไม่ไหวแล้วบ้านอยู่ห่างจากจุดนี้
ต้องใช้เส้นทางนี้สัญจรไปมาเป็นประจำ
นอกจากผมแล้วเพื่อนบ้านชาวบ้านก็ต้องใช้เส้นทางนี้นะครับ
ตอนแรกแค่จะถ่ายคลิปสภาพถนนฟ้องโลกโซเชียลเท่านั้น
ว่าไม่มีหน่วยงานไหนออกมารับผิดชอบออกมาทราบเรื่อง
ทีนี้เดี๋ยวมันจะไปกระเทาะเบาเกินไป

ก็เลยถ่ายคลิปออกมาเป็นแบบนี้นะครับ
วันแรกคือถ่ายคลิปแค่ผิวถนนไปก่อน
พอวันที่สองมาปุ๊บก็ยังไม่ก็ยังเงียบกิบอยู่

โอเคพอพอผ่านไปปุ๊บผมก็เลยทำวันที่สอง
อาบน้ำแม่งเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก
อย่างน้อยเขาจะได้รู้ว่าเออมันลึกจริงที่คนลงไปนั่งได้
ลงไปนั่งอาบน้ำได้เอาตักเอาขันตักได้แบบ

ไม่ได้ว่ามาทำเล่นเพื่อจะให้ใครโดนด่า

ตรงนี้คือมันมีปัญหาจริงนะ
และตลอดเส้นทางนี้มันไม่ได้มีแค่ตรงนี้ที่เดียว
ไหลทางตลอดทางนะครับมันแบะออก
แบะออกซ้ายแบะออกขวาทั้งนั้น

เพื่อจะตีแผ่ถึงเรื่องนี้นะฮะ

เขาก็บอกโหถนนใช้งบประมาณเท่าไหร่
เขาบอกใช้งบก่อสร้างถึง หนึ่งร้อยสาม ล้านบาทนะฮะ
แต่ระยะทางเขาไม่ได้บอกมาว่าสร้างจากไหนไปถึงไหนนะฮะ

ของงบที่เป็นภาษีประชาชน
จะทำเสร็จเมื่อเดือนสิงหาคมปีหกสอง
มาถึงปีหกสี่แหม ยังไม่ครบสองปีดีดักเลย

ใช่ยังไม่ครบสองปีดีดักถนนพังแบบนี้เสร็จแล้วนะฮะ
แล้วก็ไม่ได้เริ่มพังในช่วงนี้นะ
โอ้มันพังแล้วซ่อมอีกพังอีกซ่อมแล้ว
มาเป็นแบบนี้สลับกันมาเรื่อยนะฮะ

ก็ต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มาดูหน่อย

แล้วก็อยากให้ใช้งบประมาณของแผ่นดิน
ภาษีของประชาชนให้คุ้มค่าที่สุดเลยนะครับ

ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่จุดตรงนี้อีกครั้งนะฮะ
ก็พบว่ากรมทางหลวงชนบทได้มาแล้วคุณ
นำรถมาเลยนำรถแบ็คโฮลเข้ามาปรับพื้นผิวถนน
เพื่อเร่งปรับปรุงให้สามารถใช้งานได้
แสดงว่าได้รับทราบแล้วนะถึงความเดือดร้อนนะฮะ
ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครสิทธิยา
เรียกประชุมด่วนเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงชนบท

เร่งรัดแก้ไขปัญหาถนนเป็นหลุมเป็นบ่อในทุกเส้นทางด้วยนะฮะ
นี่คุณที่คุณบอกว่าเอาแบ็คโฮลมาแล้วมาเริ่มซ่อมแล้วเนี่ยนะ
ไปถามนายเฉลิมชัยสะบัวในอำเภอบางไส

เป็นคนดำเนินการก่อสร้างซ่อมผิวจราจร
ตอนนี้ถือว่ายังอยู่ในระยะเวลาประกัน
เพราะว่าสัญญาจะสิ้นสุดเดือนหน้าค่ะคุณผู้ชม
แล้วระยะทางที่เป็นข่าวเนี่ยซ่อมเลย

ใช่ค่ะส่วนช่วงอื่นเนี่ยนะคะ
หมายถึงถนนช่วงอื่นที่ไม่ได้เป็นข่าว
เขาก็จะมีการซ่อมผิวถนนให้เสร็จในสามวัน
แล้วหลังจากนั้นก็จะประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจให้กวดขันเลยนะ

มันมาวิ่งตามถนนเนี่ยถนนมันก็พัง
ดังนั้นเดี๋ยวจะให้ตำรวจกวดขันจับกลุ่มรถบรรทุกหนัก
วิ่งตรงเส้นทางนี้ลดปัญหา
เพราะว่าอย่างน้อยซ่อมแล้วมันจะได้ไม่พังจะได้ไม่ชำรุดอีก
ทีนี้เขาจะหารือกันด้วยเรื่องเกี่ยวกับน้ำหนัก
เพราะว่าจะให้รถบรรทุกต้องอยู่ในเกณฑ์นะสิบแปดตันหรือว่ายี่สิบสองตัน
หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าชาวบ้านมาใช้เส้นทางแล้วเกิดปัญหาอีก
ประสานทางอำเภอประสานหน่วยงานที่รับผิดชอบ
เดี๋ยวจะลงพื้นที่ตรวจสอบแก้ไขให้อย่างเร่งด่วน
แหมคุณแต่ถ้าเกิดว่าไม่เป็นข่าวเนี่ย

นี่แหละฮะไทยรัฐช่วยด้วยช่วยแล้วนะในการตรวจสอบ
แล้วก็ไปกระตุ้นกระตุ้นเหรอกระตุ้นให้แล้วกระตุ้นหน่วยงานนะฮะ